คือพระเนี่ยไปบำเพ็ญเพียรในป่าริมถนน
บำเพ็ญเพียรที่ว่าคือไปโกงเหล้า

เดินจงกลมเหมือนกันแต่ว่ามันไม่กลมค่ะ

จากฤทธิ์ของเหล้านั่นเองค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้ชาวบ้านเขาก็เลยบอกว่าไม่ไหวแล้วนะ

แต่พระท่านบอกว่าอาตมาป่วย

อาตมากินเหล้าเพื่อรักษามะเร็ง

ซึ่งทีนี้พอชาวบ้านเนี่ย

อำนวยเรืองประกายอายุห้าสิบปีเนี่ยนะคะ
ไปนั่งโก๊งเหล้าขาวอยู่กับชายสูงอายุ

ปรากฏว่าพระอำนวยก็หนีบ
เดินวนไปวนมาอยู่ในป่า
ริมถนนที่อำเภอป่าโมกที่อ่างทองค่ะ

แต่ว่าพระอำนวยก็ยังไม่ส่างเมาค่ะ
วกไปวนมาให้การอะไรไม่ได้
บอกแค่ว่าอาตมาเป็นพระลูกวัด

หลวงพ่องั้นหลวงพ่อเป่าก่อนวัดปริมาณแอลกอฮอล์
ปรากฏว่าปริมาณแอลกอฮอลในร่างกายของหลวงพ่อ
พุ่งไป หนึ่งร้อยแปดสิบห้า มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ทีนี้เลยต้องติดต่อไปยังเจ้าอาวาสแล้วแหละ
ให้มาศึกพระอำนวยอันนี้มันก็เป็นความผิดทางสงฆ์
ทีนี้เจ้าอาวาสก็บอกว่าพระอำนวยจริงบวชมาหลายพันศาแล้วนะ
ตอนนี้พระท่านอาภาษณ์เป็นมะเร็งหลอดอาหาร
แล้วก็ตัวเจ้าอาวาสก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไร
อำนวยถึงจะต้องไปนั่งดื่มเหล้าอยู่ในป่า

หรืออาจจะมีคารวาสมีชาวบ้านเนี่ย
ชวนให้ดื่มเหล้ารักษามะเร็งหรือเปล่า
แต่ถ้าเกิดว่าดื่มจนชาวบ้านเขาตำหนิติเตียนมาแบบนี้

มันก็ไม่ได้หายจากอาการที่เป็นโรคอยู่นะ